ครับที่สารวการกรุงเทพมหานครสองครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้พักการเมืองพักใหญ่ก็ได้เวลามา

บอกว่าคุณอุ้งอิ๊งอาจจะไม่มามานี่วันนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว

คือตอนนี้เดินกันมาเนี่ยนะครับ
คือเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยสองคน
คุณอุ้งอิ๊งหนึ่งละคุณเศรษฐาแหละ
แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ชัยเกษมจะใช่หรือเปล่า

ครับคุณสมศักดิ์เทพสุธินที่เพิ่งย้ายกลับมา

พรหมินเลิศสุริเดช นะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ หมอมิ้งนะฮะ
นะครับ โอ้โหนี่ นี่ฮะเขาโอ้โห โอ้โหนี่กองทัพเพื่อไทยนะ
ระดมคนเก่าเลยแหละคนเก่าคนแก่คนที่ทำงานกับพรรคเพื่อไทยมานานโอ้
ที่เคยย้ายออกไปอยู่พักอื่นตอนนี้ก็กลับมาเพื่อหวังจะ
ไม่เกินสามท่าน ถ้าเกิดว่าเป็นของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ย
แล้วก็ตามมาด้วยคุณเศรษฐาทวีสินแต่ว่าที่ยังเป็นเงาดำอยู่
แล้วเราใช้คำว่าอะไรนะคะบุคคลปริศนา
คือจะได้กลุ่มมวลชนต่างกันเลยนะ อย่างคุณแพทองธารก็จะมองว่าเป็นลูกหลานอดีตนายก
แล้วก็เวลาลงพื้นที่คนตามต่างจังหวัดก็จะรู้จัก
ในขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยคนก็จะรู้จักในฐานะผู้บริหาร
อยู่ในภาคส่วนของธุรกิจก็จะรู้จักมักคุ้นกับบรรดาธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกัน
ส่วนคนที่สามเนี่ยถ้าเกิดนะถ้าเกิดเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริ
อดีตอายการสูงสุดแล้วก็อดีตรัฐมนตรียุติธรรม
ท่าน ก็เคยอยู่ในบัญชีรายชื่อแคน ดิเดตนายกมาแล้วนะ อันนี้ก็ใช่
ก็จะได้ความอำนาจเชื่อถือในแง่ของกฎหมาย
แต่ถ้าเป็นหมอมิ้งในแพทย์พรมินเลอร์สุรเดช
นี่ก็อดีตรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพลังงานด้วย
นี่แหละครับก็ผู้สื่อข่าวกำลังเตรียมสัมภาษณ์กันอยู่
เดี๋ยวถ้ามีเสียงนะครับการสัมภาษณ์มาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ลองฟังว่าวันนี้นะครับ
เรื่องของ พักเพื่อไทยนะฮะเขาจะมีนโยบายอะไร
หรือว่าจะพูดอะไรกับเรื่องของการสมัครสอบบัญชีรายชื่อวันนี้บ้าง
โอ้โห แล้วน่าจับตาเพราะนี่คือหนึ่งในพรรคที่คนเก็งว่าน่าจะได้
ที่นั่งสอสอเนี่ยมากที่สุดเลย
โพลไทยรัฐสองครั้งออกมาก็เพื่อไทย
เพื่อไทยมาแล้วก็คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยก็ได้รับคะแนนนิยมมากที่สุดนะครับ
ตอนนี้เสียงคุณอุ้งพร้อมแล้วนะครับ
ฟังจากสารวการกรุงเทพมหานครสองดินแดงครับ
เดี๋ยววันนี้เราได้เบอร์อะไรเราจะรีบประกาศ แล้วก็พี่น้องจะได้จำได้ให้เร็วที่สุดนะคะ ว่าพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรค่ะ บัญชีแคนดิเดตเราจะประชุมกันวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ
นาฬิกาหลังจากนั้นก็จะเตรียมประกาศในพรุ่งนี้นะครับทั้ง

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่เราคาดการณ์เนี่ยนะครับ
คนดิเดตนายกอีกคนนึงที่เห็นมีชื่ออาจารย์ชัยเกษมอยู่ด้วยนี่จะใช่จะใช่เลยไหม ก็

กรรมการจะได้ กรรมการบริหารร่วมกับตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด

จะได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วก็ประกาศ
เราเสนอรายชื่อทั้งสามรายชื่อครับ
คุณเศรษฐาวันนี้ก่อนมามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ

พร้อมครับพร้อมมาตั้งนานแล้วครับ
แล้ววันนี้อยากบอกอะไรเป็นพิเศษไหมคะ

เรื่องการหาเสียงนะครับเมื่อวานนี้มีการพูดถึงกันค่อนข้างมาก
ครับตอนนี้ก็พรรคเพื่อไทยมาแล้วนะครับแต่ดูเหมือน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าจะต้องกลับไปปรึกษากันก่อน
ประชุมกันอีกที อ่าในส่วนของคนที่สาม โอ้ยังต้องปรึกษาอีก
คนที่สามนะครับ